คาดการณ์ออกมาในหลายรูปแบบแต่ก็ต่างกันไม่มากนัก
โผล่คอลโมต่างกันตำแหน่งสองตำแหน่งคุณผู้ชมครับ
นายเศรษฐาเนี่ยนะครับตอนนี้นะก็เป็นนายกแล้วใช่ไหม
การจัดสรรรัฐมนตรีเราเป็นยังไงสิบเอ็ดพรรค
พักเองเหรอนะลองดู
โผล่คอลโมนะครับเศรษฐาหนึ่งออกมาแบบนี้
พักเพื่อไทยจะได้แปดตำแหน่งก็กระทรวงมหาดไทยนะครับ
กระทรวงการคลังกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงดิจิทัล
กระทรวงอุดมศึกษากระทรวงศึกษาแล้วก็กระทรวงพาณิชย์
ภูมิใจไทยภูมิใจไทยเขาได้สี่ตำแหน่งนะ
กระทรวงเกษตรและสหกรนะครับคมนาคมท่องเที่ยวและกีฬา
อันนี้คือกระทรวงเดียวกันนะท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
แม่กระทรวงวัฒนธรรมมีมีมีข่าวฮือฮา ฮือฮานะครับ ทำไมเหรอ
เดี๋ยวรอดูว่าว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า นะฮะ ค่ะ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ เออเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อ่าพรรคพลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐนะครับได้รัฐมนตรีว่าการสองตำแหน่ง
เขาบอกว่าน่าจะได้เป็นกลาโหมกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รวมไทยสร้างชาตินะครับได้พลังงานกับแรงงาน
ชาติไทยพัฒนานะครับได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประชาชาติได้ได้ยุติธรรม
อันนี้ไม่เปลี่ยนเลยเห็นไหมนะครับไม่เปลี่ยนเลย
ขณะที่ผู้มีรายชื่อนะครับจะเป็นรัฐมนตรีนะครับ
ขณะนี้มีชื่อของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับเป็นการคาดการณ์นะคุณหมอชนน่านนะครับ
จะเรียกคุณหมอหรือเรียกครูดอมดอมอยากเรียกอันไหน อ๋อเพราะว่าอาจจะเป็น
ครู คุณครูชนน่านนะครับนี่แหละคุณประเสริฐจันทรลวงทอง
คนนี้ทีมเจรจาคุณประเสริฐจะได้อะไร

ได้ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกควบคมนาคม
คมนาคมเหรอเดี๋ยวต้องรอดูเพราะเห็นวันนั้นยังแซวกับนักข่าวว่าอะไรนะ
ถ้าเกิดอะไรนะไปเป็นรำไป
จะต้องมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัดหรือเปล่า
ธรรมดาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับกลาโหมมหาดไทยเนี่ยมันต้องพรรคที่เป็นนะครับผู้จัดตั้งรัฐบาล
มีอีกโผหนึ่งเป็นคุณสุทินคลังแสงนะ
นั่นแหละนั่นแหละนี่แหละขยับอยู่ไม่กี่ตำแหน่ง
คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจะมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานคาดการณ์นะ
อ้าวเปลี่ยนอีกแล้วนี่อันนี้ก็เปลี่ยน
เมื่อวานนี้คุณวราวุฒิศิลปะอาชาผมยังบอกเลยว่า
โหถ้าได้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ถือว่านะครับได้อัพเกรดนะ
แต่วันนี้เป็นรัฐมนตรีพัฒนาสังคมนะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะ
อันนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะครับปึ๊กมาก
แต่โผล่นี้นะครับยังไม่เสด็จน้ำนะ
ชื่อรัฐมนตรีก็ยังไม่นิ่งนะครับ
ใครที่มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมาดูบ้าง

เนี่ยที่ดอมพูดเมื่อกี้ ครับ
มีข่าวมีข่าว
โอ้โหนี่มันเป็นมิติใหม่เลยนะ
ถ้ามีข่าวแบบนี้อาจจะเป็นเพราะนามสกุลผมคลังแสง อ๋อ

ลังแสงก็จะได้ประหยัดประหยัดงบซื้ออาวุธไงนี่ก็อารมณ์ขันนะครับลองฟังดูฮะ
โผที่คาดออกมาก็ คาดหมายคาดเดา ถูกถูกผิดผิด
ส่วนผมเนี่ยผมก็ไปอยู่กับเราผมผมก็ยัง

เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือ ยังเป็นความคาดหมายที่
ไม่มีข้อเท็จจริงรองรับเท่าไหร่
คุณสุทินนะครับยังยืนยันว่าโควต้ารัฐมนตรีนะครับของแต่ละพรรคในขณะนี้
ยังคงนะครับอยู่ตามเดิมที่เคยแถลงคือนะครับพรรคร่วม สิบเอ็ด พรรค
สิบเอ็ดพักแล้วอีกสิบหกเสียงที่เขามามาเทให้อะหรือยังไงหรือไว้ไว้เศรษฐาสองหรือไง
ไม่รู้ที่ผมคิดผมคิดผมเปลย
อาจจะมีการปรับครม อีกเออ ผมเปรยออกมา
อันนี้มันเป็นโผล่เฉยค่ะคุณผู้ชมมันยังไม่นิ่งหรอก
ยังไม่ได้เสด็จน้ำแต่ก็รอตามข่าวการเมืองกันต่อไปนะคะ